ท่านผู้ชมครับผมเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้ ค่ะ

ทีแรกยังคิดว่าเป็นท่อน้ำหรือเปล่าสายยงสายยางอะไรหรือเปล่า
ไปไปมาเนี่ยเราไปเจอเจ้าของคลิปเขาแล้วเขายืนยันว่างูจริงนะฮะ

คือมันมันสีดำ เหมือนสายยางท่อน้ำใหญ่มันก็ใช่ใช่ไหม ถ้าดูเผิน

แต่บางคนก็บอกว่ามันเป็นมุมของแสงมุมอับมุมตกของแสง

มันดูแบบดำเงา
มันก็เลื้อยไปเลื้อยมาอยู่ตั้งนานนะ
ก่อนจะแบบเลื้อยลงไปนู่นอะใช่ไหมเนี่ย

คือสุดท้ายปลายทางของของตรงหางมันไม่ใช่สายยางไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะฮะ
มันคือหางงูจริงนะฮะแล้วมันก็เลื้อยไปนู่นอะ

บ้านเราไม่มีงูตัวใหญ่ขนาดนี้หรอกนี่มันอนาคอนด้าแบบต่างประเทศแล้ว

บ้านเราฮะในประเทศไทยครับ
ถ้าเจออย่างนี้เราทำไงเนี่ย โอ้โหช็อกแป๊บ
ยืนให้มันกินเลยเหรอมัวแต่ช็อกนะเข็มมาสอนฮะ

ยืนดูมันนิดนึงอะมันใหญ่อะ มันแปลก
ต้องยืนดูมันนิดนึงอะ แต่คนที่เขาเจอบอกเขากลัวฮะ
โดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห นี่คือแถวคลองสามวากรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ
คนที่เขาถ่ายคลิปแล้วโพสต์ไว้เนี่ย เป็นผู้หญิงนะฮะ
บอกว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยงูตัวนี้เนี่ย ยังจับไม่ได้นะไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับ
นี่คือเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์นะครับเธอบอกว่ามันเลื้อยลงไปแถวบ้านร้างหลังหนึ่งนะ
เธอยืนยันว่าไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะเป็นงูจริงไม่ใช่สายยางไม่ใช่ท่อน้ำไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น
หยิบมือถือมาถ่ายไว้ตอนที่เห็นงูกำลังเลื้อยอยู่ริมกำแพงแล้วก็โพสต์เอาไว้เมื่อสิบสี่มกราคมที่ผ่านมานะ
เธอก็ยืนยันถ่ายเองจริง เดี๋ยวฟังเธอหน่อยนะฮะที่เธอยืนยันเอาไว้ในคลิปในโพสต์นะฮะ
ยืนยันเลยค่ะให้ให้แบบบอกตรงตรงเลยค่ะว่าของจริงเลยค่ะแล้ววันที่เจอนี่คือ
แล้วก็คิดแล้วค่ะว่าถ้าเกิดหนูพูดให้คนเล่าให้คนฟังไม่มีใครเชื่อหนูหรอกค่ะ
เพราะมันตัวใหญ่จริงตัวใหญ่มากค่ะพี่

คือไม่เคยเจองูอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
ลำตัวประมาณขนาดไหน
ลำตัวนี่คือ เฉพาะหัวมันก็หัวมันก็ประมาณนี้อยู่นะคะ
หัวมันนะคะส่วนตัวนี้มันมันตอนมันเลื้อยอะมันเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะคะ
พี่ก็ใหญ่อยู่นะคะ

คือถ้าเกิดไม่เจอในหน้าที่นี้นี่
คือเข้าใจว่าเป็นงูที่เลี้ยงไว้ในสวนสัตว์หรือในกรงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ไม่คิดว่ามันจะมาเจอในหมู่บ้านอย่างนี้

ใต้ถุนบ้านก็คือบ้านของโครงการซึ่งเป็นบ้านตัวอย่าง
แล้วมันร้างอยู่ข้างล่างนะคะมันเป็นโพรง
โพรงนี่คือมันมีหลายรูเลยนะคะพี่มันเป็นแบบ
ดินมันซุดแล้วตัวบ้านนี้ยังตั้งอยู่
แล้วส่วนข้างล่างนี่คือมันจะเป็นดินเหมือนทะลวงลงไปอะค่ะ

ต้องเซฟว่าถ้าเกิดงูมาก็จะรีบแจ้ง
รีบแจ้งเลยค่ะว่าให้เขามาดำเนิน
แล้วก็จับไปปล่อยในที่ที่ปลอดภัย
นี่คุณกุ๊กไก่สุชานันเจ้าของบ้านนะฮะ
เจ้าของโพสต์และนี่คือคลิปที่
ตอนที่เธอปล่อยคลิปงูไปคนก็
เอ๊ะใช่ไม่ใช่เป็นจริงไม่จริง
เธอต้องอัดคลิปชี้แจงทีว่าเธอยืนยันถ่ายเองจริง

เป็นงูเหลือมก็มีอะไรก็มีอะไรประมาณอย่างนี้
โอ้โหมันก็ยังหาอะไรไม่ได้ว่าตกลงมันคืออะไร
เดี๋ยวเราตรวจสอบให้เรามีคำตอบมาให้วันนี้

คือบ้านเธออยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เขตคลองสามวานะครับ
ทุกผู้ชมครับบอกว่างูเนี่ยโผล่มาเมื่อสิบสามมกราคมนะครับ
บ่ายสองกว่านะแล้วก็ตามที่เธอเล่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เธอก็ยืนยันว่าไม่ใช่เธอคนเดียวที่เห็นนะคะ

นางสุราลีวันปัญจมาลาเพื่อนบ้าน
ก็เล่าให้ฟังว่าเห็นเหมือนกันเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
เป็นพยานได้ว่ามันเป็นงูจริงที่เกิดขึ้นวันนั้น
อันนี้เราไม่ได้เอางูตัวไหนมาโกหกนะคะ

ค่ะก็คือเห็นหลายตาเลย ค่ะ
ปภก็เห็นแล้วก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง

ด้วยความว่าเรากลัวด้วยแล้วก็เลยไม่ปีน
ก็กลัวนะขนาดตอนคืนลงมาจะมาเอาของตรงหน้าบ้านกับข้างบ้าน
ก็กลัวอยู่นะกลัวมันจะไปลอดใต้รถหรือไปแอบใต้รถอะไรอย่างนี้

กลางคืนก็พยายามกำชับคนในบ้านว่า
เวลามืดรีบปิดประตูอย่าเปิดประตูทิ้งค้างไว้
เพราะว่าหนึ่งเรากลัวไม่รู้ว่าจะเป็นงูตัวนี้
หรือว่างูตัวอื่นมันจะเลื้อย
เพราะมันเคยมีในหมู่บ้านเนี่ยมันมีงูเยอะอยู่

หรือว่าเป็นงูอะไรกันแน่นะคะอืมเราไปถามผู้เชี่ยวชาญนะคะ
นายนิรุธชมงามนักธรรมชาติวิทยาด้านสัตว์เลื้อยคลาน
ประธานโครงการอสรพิษวิทยาหรือนิกมือปราบอสรพิษ
อยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ไม่มีในเมืองไทยค่ะ ครับ
ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าจะมีอยู่ในเมืองไทยบ้างเนี่ย
เขาก็บอกว่ามันก็อาจจะมีคนขออนุญาต
ส่วนในคลิปที่คุณกุ๊กไก่ถ่ายเอาไว้เนี่ยนะคะ

มันคืองูเหลือมอาจจะเป็นสายพันธุ์เมียนมาหรือกัมพูชา
เพราะว่าดูจากคลิปยาวประมาณสามเมตรได้
แต่หลายคนสงสัยว่าอ้าวงูเหลือมมันไม่ได้ตัวดำแบบนั้นนะ
มันก็จะต้องเป็นแบบมีลายแบบงูเหลือม
เหลืองเหลืองทองทองใช่สลับดำบ้างอะไรบ้างก็ว่าไป
นิกมือปราบอสรพิษบอกว่าอาจจะเป็นคุณภาพของวีดีโอที่ถ่าย
สีมันเลยดูเพี้ยนเพราะงูแต่ละตัวสีกับลายมันต่างกัน
ดูภาพมุมแสงเอ่ยอะไรเอ่ยมันอาจจะดูเป็นเหมือนสีดำนะคะ
แต่จริงแล้วมันมีลายลายนิดหน่อยครับ
แล้วเขาก็บอกแบบนี้ค่ะว่าลองเทียบกันนะ
ก็ถามว่าคล้ายกับงูในคลิปนี้ไหมมันก็คล้ายแหละ
จะเป็นแบบทรงแล้วก็อยู่ด้านล่างของลำตัวค่ะ
เห็นไหมคะเราทำภาพให้ดูแบบนี้ อ๋ออย่างนี้
ส่วนงูในคลิปจุดขาว
มันเป็นทรงสามเหลี่ยมอยู่ด้านบนของลำตัว

โห
คือตรงนี้ผมจะต้องขอให้ทุกท่านใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆพิจารณาร่วมไปกับผมนะฮะซึ่งเราจะเห็น
ใหม่นะครับที่ไม่ใช่มุมมองเดิมนะครับ คือคุณต้องเข้าใจนะ
ว่าประสบการณ์ในการเจองูของคนเนี่ยคำว่าใหญ่ใหญ่ของเรากับ
ใหญ่ของเขาอาจจะมีความแตกต่างกัน คนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
อาจจะมีการเจองูขนาดเล็กเช่นงูทางมะพร้าวงูสิงนะครับ
งูเขียวพระอินทร์นะครับพอไปเจองูที่มีความยาว
แล้วก็ใหญ่มากกว่าที่เคยเห็นเนี่ยมันก็ต้องเป็นงูที่ใหญ่เป็นธรรมดาครับ
ถามว่าเคยเจองูเหลือมตัวใหญ่ใหญ่ไหมนะคะ
นักธรรมชาติวิทยาด้านสัตว์เลื้อยคลานบอกว่าโอ้โห
เคยเจอแบบหกเมตรห้าสิบสองเซนติเมตรอะ
หกเมตรกว่า เคยเจอมาแล้ว ในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ย
สามเมตรได้ ค่ะ คาดว่า ประมาณสามเมตรโอ้โหหกเมตร
ยาวกว่านั้นอีกเท่านึง อืมคืองูเหลือมเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่นะ คุณเขียนมาสอน
ลำตัวยาวเฉลี่ยประมาณสามเมตรครึ่งถึงหกเมตรนะคะ
โดยเฉลี่ยอยู่แล้วอะค่ะคือจะเป็นงูที่ยาวที่สุดในโลก
ถามว่ายาวที่สุดเท่าไหร่เก้าเมตรหกสิบเซนติเมตรโอ้โห
เมตรกว่ามันมียาวขนาดนั้น นี่นะคะงูในคลิปยังจับไม่ได้นะคะ
ครับ คุณกุ๊กไก่บอกว่าแล้วยังมีอีกไหมล่ะ แถวแถวบ้านเธออะ เออ
คือตัวเนี้ยมันเลื้อยหายไปแล้วตัวอื่นมันยังมีอีกไหมล่ะ มีหลายตัวไหมล่ะ
ที่อยู่ใต้โพรงบ้านร้างที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านเธอเนี่ย เขาก็คาดกันว่าน่าจะมีอยู่
ก็ลองเอาไก่ไปล่อลองเอาไก่ไปล่อให้เจ้าหน้าที่มาจับ นี่นี่โพรงเนี้ย
อืม แม่เอาไก่ไปล่อมันก็ยังไม่ออกมาเลยอะ คือบางทีมัน เมื่อเมื่อสักครู่ในคลิปก็เห็นดูมันอ้วนๆ ใช่
มันอาจจะเพิ่งไปกินอะไรมาหรือเปล่าใช่ไหม ถ้าเกิดกินอะไรมาแล้วมันก็อยู่ได้ยาวไง
มันก็ไม่ออกมาแล้วเป็นอาทิตย์ออกมันจะออกมาใช่ไหม
น่าจะทันติกลับไหม ก็ ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่อะค่ะนะคะ ให้ติไปล่องูออกมาหน่อย
โถไม่สงสารติเลย โพรง